มากเข้าใจหัวอกของคนที่ทำบ้านนะ
ลงทุนลงแรงลงเงินไปทุกอย่าง
หวังว่าเออบ้านเราจะสวยงามเหมือนใครเขา
นี่คุณพลอยค่ะอากาศร้อนเขาทำสระว่ายน้ำ
จ่ายเงินมัดจำค่ากระเบื้องไป

หลักล้านนะจ๊ะเออ

แต่แล้วทำไมวันแล้ววันเล่าสระว่ายน้ำกระโดดลงไป
ตอนนี้มี ไม่ได้ขึ้นมาค่ะ
ไม่ได้ขึ้นอะตายอยู่ในสระเลยนะฮะบอกเลยนะฮะ
โมโหมากทำไมถึงทำกันแบบนี้
พลอยบอกเลยรอแล้วรออีก

อันนี้คือรูปผู้รับเหมาก่อสร้างคนนั้นนะคะ
โทรไปเธอบอกเลยสุดไม่รับ

แล้วก็โพสต์ภาพชายคนดังกล่าวนะคะ

มัมพลอยของเราคงจะโกรธมากค่ะ
ก็ลืมเบอร์หน้าเด็กในภาพก่อนโพสต์เนาะแต่หลังจากนั้นเธอก็
ภาพออกแล้วก็ลงอีกครั้งเบอร์เด็กให้ด้วยลบเด็กออกไปนะคะถ้าพี่คนในภาพเห็นข่าวแล้วนะคะกรุณารีบติดต่อก่อนที่จะโมโหกันไปมากกว่านี้นะ
เห็นใจนะคุณค่ะคนทำงานมีเงินมาเนี่ย

หามาแต่ละบาทเนี่ยก็หนักหน่วงอยู่พอสมควรนะ
เพราะฉะนั้นเอาเงินมาคืนพลอยเถอะ

มักจะเกิดขึ้นกับดาราดังหลายต่อหลายเค

เป็นยังไงยังไงต่อไปหรือเปล่าก็เลยมีแบบช่องทางในการ
ให้มากขึ้นนะครับเป็นกำลังใจกับคุณพลอยด้วยละกัน

ไม่ใช่แค่ดารานะคะทุกคนเลยนะ